พาไปดูอีกหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เป็นลิ้นจี่สายพันธุ์ใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สายพันธุ์นพหนึ่งหรือนครพนมหนึ่งนะคะ
เกษตรกรบ้านนาโดนจังหวัดนครพนม
เขามีการเพาะปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์นี้มานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทต่อปี

ลิ้นจี่พวงโตเนี่ยค่ะที่เห็นกว่า สองหมื่น ต้นนะคะ
เป็นผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านนาโดน
ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
เพราะปลูกไว้บนพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ค่ะ
หลังจากมีการต่อยอดอาชีพเกษตรพอเพียงแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน

พี่น้องเกษตรกรได้เริ่มนำเมล็ดพันธุ์ลิ้นจี่สายพันธุ์ภาคเหนือ
ทดลองปลูกในครัวเรือนนานกว่า สี่สิบ ปี
ประสบความสำเร็จกลายเป็นลิ้นจี่สายพันธุ์ที่มีรสชาติอร่อย
และมีคุณลักษณะเหมาะกับพื้นที่การเพาะปลูก
ทำให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรนครพนมเข้าไปต่อยอด
ส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรเพื่อขยายพันธุ์
พัฒนาเป็นกิ่งตอนนะคะนำไปเพาะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ

ก่อนนำออกจำหน่ายสร้างรายได้แก่เกษตรกรค่ะ
โอ้โหลิ้นจี่สายพันธุ์นี้รสชาติอร่อยนะ
ใช่แล้วลิ้นจี่สายพันธุ์นี้รสชาติอร่อยมาก
เขาบอกกันแบบนี้เป็นสายพันธุ์อีสานด้วยนะคะ
มีชื่อว่านพหนึ่งหรือนครพนมหนึ่ง
พอหนึ่งทานแล้วไม่มีพอเลยนะ
ไม่มีค่ะนอพอโนไม่พอ

ใช่ซึ่งเขาบอกว่าเป็นลิ้นจี่สายพันธุ์เดียว
ในภาคอีสานนะคะที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ดินตามแนวริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นนะคะ
แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาก
ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ
ไม่แพ้ลิ้นจี่สายพันธุ์ทางภาคเหนือเลยนะ
ปกติลิ้นจี่เขาจะมาจากทางภาคเหนือนี่
ใช่ค่ะแต่ว่าที่นี่นครพนมเนี่ยค่ะ
มีการเพาะปลูกลิ้นจี่นี้นะคะจนรสชาติเนี่ยอร่อยมาก
เขาบอกแบบนี้นะคะด้านนายนัทชัยอ่อนบัตรนะคะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขามเท่าอำเภอเมือง
จังหวัดนครพนมเขาบอกว่าในปีนี้ได้ลิ้นจี่ที่
เกษตรกรเพาะปลูกให้ผลผลิตที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
จุดเด่นของนพหนึ่งเนี่ยนะก็จะมีผลดกลูกโตเปลือกแดง
รสชาติหวานอมเปรี้ยวกรอบเนื้อแห้งแล้วก็เป็นของอีสานด้วยนะ
น่าลองนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมถ้ารู้ถ้ามีที่ไหนก็บอกเรา
ส่งให้เราได้ด้วยนะ ดีไหม? อืม
แต่ปีนี้นี่รู้สึกว่าดก ดกเยอะเลยนะครับ ซึ่งทางอบตคำเท่าเรานี่
ก็จะจัดกับตรง วันที่ สิบสาม ผู้สูงอายุจัดงานลิ้นจี่ไปด้วย
ซึ่ง ก็ทาง อบตเรานี่คือมาติดต่อ สวน
ถ้าพี่น้องนะครับอยากจะมาเที่ยว งานที่อบตคำเท่านี่
ก็ แวะนะครับแวะชิมลิ้นจี่ นะครับ
ซึ่งจะไม่เหมือนแถวภาคอื่นนะครับคือ
ขามเท่าเรานี้จะเป็น ลูกโตนะครับ ลูกโตแล้วก็อมหวานเปรี้ยวนิดนะครับ
ซึ่งกินแล้วอร่อย อืม ลักษณะก็คือลูกมันจะโตๆอมเปรี้ยวอมหวานนิดหนึ่ง
เยี่ยมเลย แล้วก็ไม่ฉ่ำน้ำจนเกินไปด้วยนะคะ
โดยลิ้นจี่จะให้ผลผลิตในช่วงเดือนมีนาถึงเมษายน
เป็นช่วงที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวลิ้นจีส่งออกขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ปีละกว่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตันเลยนะคะจนกลายเป็นผลผลิตที่ตลาดเพื่อนบ้านให้การยอมรับ
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนไปรับซื้อในราคาขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทด้วย
สร้างรายได้หมุนเวียนปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท จึงเป็นที่มาของลิ้นจี่โกอินเตอร์จ้า ครับ